คนร้ายเข้าไปบุกชิงทรัพย์ที่ร้านชำ
เจ้าของเขาก็มีการขัดขืนมีการต่อสู้
ทีนี้คนร้ายก็ใช้มีดกระหน่ำแทงเป็นสิบแผลเลยนะคะ
แล้วตอนที่น้องภรรยาเข้าไปช่วย
ก็โดนเหมือนกันโดนแทงได้รับบาดเจ็บ

เพราะว่าตำรวจรู้ตัวคนร้ายที่ก่อเหตุแล้ว
ก็เร่งติดตามตัวมาดำเนินคดี
เขาบอกว่าเป็นคดีโหดซึ่งฆ่าคนที่ไร้ทางสู้นะ
ใช่ค่ะเหตุการณ์เกิดขึ้นที่ร้านขายของชำ
บริเวณห้องแถวอยู่ถนนชายกระป๋อม
ที่ตำบลเชิงเนินอำเภอเมืองจังหวัดระยองนะคะ
พอเกิดเหตุเนี่ยตำรวจแล้วก็ชุดกู้ชีพกู้ภัยไปตรวจสอบ
มีคนเจ็บสองรายค่ะก็ถูกส่งตัวไปรักษาที่โรงพยาบาล
มีนายยุทธพงศ์พลกุลหรือว่าลุงแดงอายุ หกสิบสอง ปีที่เป็นเจ้าของร้าน
มีบาดแผลก็คือโดนมีดแทงที่บริเวณคอทั้งด้านซ้ายทั้งด้านขวา
เหนือราวนมด้านซ้าย โดนแทงเป็นสิบกว่าแผลท้ายที่สุดก็เสียชีวิตนะคะ
ส่วนอีกรายนึงเนี่ยก็คือนางทองอยู่สุวรรณอายุห้าสิบแปดปี
เป็นน้องภรรยาของผู้ตายก็ถูกแทงที่บริเวณคอด้านขวาหนึ่งแผล
ตอนนี้รู้สึกตัวดีอาการปลอดภัยแล้ว
แต่ก็ยังอยู่ในความดูแลของแพทย์อยู่
และในที่เกิดเหตุนะคะชาวบ้านเขามาดูเพียบเลยมามุงดู
บริเวณลิ้นชักเก็บเงินของโต๊ะเก็บเงินในร้านเนี่ยนะถูกเปิดออก
ที่พื้นเนี่ยก็มีกองเลือดอยู่
ข้างร้านมีเศษผ้าก๊อสที่เปื้อนเลือดมีกองเลือดอยู่
โดยนางสมศรีภรรยาของผู้ตายเนี่ยนะคะก็เล่าให้ฟัง
บอกว่าตอนนั้นตัวนางสมศรีออกไปซื้อของที่ตลาด

แต่พอมาถึงก็เห็นว่าทำไมคนมามุงอยู่ที่ร้านฉันเยอะจัง
มุงดูอะไรรู้เรื่องก็ตกใจค่ะ
แล้วก็เชื่อว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นไม่ใช่เรื่องของการทะเลาะวิวาท
แต่เป็นเหตุชิงทรัพย์เนื่องจากลุงแดงอยู่ร้านคนเดียว
แล้วลุงแดงป่วยเป็นอมภาษณ์ครึ่งซีกด้านซ้ายด้วย
คะ ถึงได้บอกว่าคนร้ายใจโหดนะฮะทำคนที่ไม่มีทางสู้นะฮะ
คุณคิดดูสิเวลาที่เขาจะเดินก็ต้องใช้เหล็กค้ำยันมาช่วย
เห็นว่าลุงแดงอยู่ร้านคนเดียวก็บุกมาก่อเหตุ
ซึ่งลุงแดงแกก็พยายามต่อสู้
แต่ก็กำลังก็สู้คนร้ายไม่ได้อยู่แล้วค่ะ
คนร้ายก็เลยใช้มีดกระหน่ำแทง
เพื่อนบ้านบอกเลยนะบอกว่าได้ยินเสียงร้องขอความช่วยเหลือ
ก็เลยรีบเดินมาดูที่ร้านเห็นว่าลุงแดงเนี่ยถูกแทง
ส่วนคนร้ายเนี่ยเป็นผู้ชายวัยรุ่นสวมเสื้อแขนยาวกางเกงขายาว
หมวกกันน็อกมาแบบเต็มใบแล้วก็ขี่มอเตอร์ไซค์ฮอนด้าคลิกสีขาวดำ
ไม่ทราบหมายเลขทะเบียนหลบหนีไปนะคะไปทางถนนจันทอุดม
แล้ววันนี้เนี่ยทางพันธุ์ตำรวจเอกถาปณะคลอสุวรรณา
ผู้กำกับการสภ.เมืองระยองก็บอกว่าจากแนวทางการสอบสวนเนี่ย
พบว่าคนร้ายเนี่ยนะคะเข้ามาก่อเหตุชิงทรัพย์ได้ตังค์ไปเกือบ สี่พัน บาทค่ะ ครับ
แต่ทีนี้ลุงแดงไม่ยอมพยายามที่จะต่อสู้กับคนร้าย
ก็เลยถูกแทงจนเสียชีวิตส่วนน้องภรรยาก็พักอยู่ในห้องใกล้ใกล้กัน
ได้ยินเสียงร้องก็มาช่วยเหลือพอมาช่วยเหลือก็ได้รับบาดเจ็บถูกแทงไป
ตอนนี้ชุดสืบสวนลงพื้นที่ไปไล่ดูกล้องวงจรปิด
แล้วเขาก็เห็นค่ะว่าคนร้ายขี่มอเตอร์ไซค์หนีไป
ล่าสุดเนี่ยตามไปด้วยนะไปเจอรถคันที่ก่อเหตุ
ตำรวจยึดเอาไว้ค่ะ ยึดเอาไว้แล้วตอนนี้ก็รู้ตัวแล้วด้วยว่าคนร้ายเนี่ยคือใคร
เพราะว่าทางตำรวจเนี่ยนะคะเขาก็บอกว่าได้เบาะแสต่างแล้ว
รวมถึงทะเบียนรถจักรยานยนต์ที่ใช้ในการก่อเหตุรถคันที่ใช้ในการก่อเหตุ
คือตั้งเอาไว้หลายประเด็นแต่สิ่งที่มุ่งไปเนี่ยมุ่งไปที่ประเด็นของการชิงทรัพย์
หรือไม่ก็น่าจะเป็นเรื่องส่วนตัว
ทีนี้ครอบครัวของย่าครอบครัวแล้วก็ญาติญาติเนี่ยนะคะก็ไปรอรับศพลุงแดงที่โรงพยาบาลระยอง
จะนำไปประกอบพิธีทางศาสนาที่วัดเกาะกลอย
ก็ทำกลางความโศกเศร้าเสียใจแล้วก็อยากให้ตำรวจจับตัวคนร้ายมาดำเนินคดีโดยเร็วนะคะ
ก็ตำรวจเชื่อนะครับว่าน่าจะเป็นคดีชิงทรัพย์นะครับ
เพราะตอนนั้นผู้ตายอยู่ที่ร้านคนเดียวนะครับ
แล้วก็น้องเมียที่รอดคือรอดได้เพราะว่าตอนแรกถูกแทงนะ
แต่วิ่งไปหลบซุกซ่อนตัวได้ทันนะครับ